รวมไปถึงวงการนางเอกกับวงการไฮโซ

ขึ้นธรรมเนียบฮอตฮิตติดลมบนใน
กระแสที่หลายคนอยากจะรู้ว่าไปต่อกันยังไงต่อดี

สงกรานแล้วก็แมทนั่นเอง เป็นแฮชแท็กเลย
หลังจากที่เขามาแบบออกสื่อกันไปทั้งสองฝ่ายแล้วนะคะ
ตุ้มตามกันไปแล้วนั่นเองนะคะ ทั้งคู่เขาก็ยอมรับกันแบบตรงไปตรงมาแล้วล่ะว่าก็ศึกษาดูใจกันอยู่ก็ไม่จำเป็นจะต้องหลบซ่อนอะไรอะพี่แจ๊ค เนาะเพราะ ฉะนั้นเนี่ยไปไหนมาไหนทั้งคู่เขาก็ไปกันตามปกติใช้ชีวิตเหมือนคนเพิ่งเดินหน้าจีบกันนะ ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
In Love อะเข้าใหม่ประมาณน่ะเออนี่ไงภา
ช่วงนี้โซเชียลก็เลยได้เห็นภาพของทั้งคู่
คือทั้งคู่เขาไม่ได้ลงภาพเองแต่มีคนตาดีตาไว
แล้วก็ถ่ายแชปมาลงในอินสตราแกรมลงในโซเชียลว่าไปนะคะ

แต่คนที่อยู่ในรูปคนอื่นเราต้องพลางหน้าให้เขานิดนึง
ตอนแรกที่ฉันเห็นภาพนี้ตอนแรกเอ๊ะทำไมถ่ายน้องผู้หญิงนี้มานะคะ

สบายคนเพิ่งจีบกันเนาะก็อยากจะออกดงออกเดทบ้างไม่ต้องแบบเหมือนในละครนะพี่แจ๊ค
ใส่อะไรนะติดหนวดใส่แว่นใส่หมวกไม่ต้อง
ไม่ต้องปลอมตัวแล้วค่ะยุคนี้นะคะอิ่มจนจุกบอกน้องตามน้อง

หารหรือเขาจะทำให้ใครจุกดี